ส่วนเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ที่อำเภอวิเศษชัยชาญที่อ่างทอง แล้วก็ที่อำเภอป่าโมกนะครับก็นำของยังชีพไปช่วยเหลือประชาชน แล้วก็ไปให้กำลังใจประชาชน รวมถึงได้เปิดเผยนะครับว่าในหลวงรัชกาลที่ สิบ ทรงห่วงใยประชาชน ขอให้มีการจัดทำทั้งแผนหลักแผนรองแผนเผชิญเหตุแล้ว

นี่ก็เป็นบรรยากาศในการที่เดินทางไปตรวจเยี่ยมพื้นที่ที่จังหวัดอ่างทองนะฮะ
นายกไปโดยไม่มีกำหนดการมาก่อนหน้านี้นะไปด่วนเขาเรียกว่าหมายด่วน
เพราะว่าอยากจะเห็นสภาพพื้นที่จริงแล้วก็ไม่ต้องการให้มีการต้อนรับนะฮะ
ดังนั้นนายกลงไปก็ให้กำลังใจประชาชนแล้วก็แจกของยางชีพโดยบอกว่า
สำหรับปัญหาอุทธกภัยปีนี้ปริมาณน้ำถือว่าใกล้เคียงกับปี ห้าสี่ นะ
แต่ว่าการบริหารจัดการน้ำถือว่าเป็นไปได้ด้วยดีทำให้สถานการณ์ไม่รุนแรงเท่ากับปี สองพันห้าร้อย
ยืนยันว่ารัฐบาลได้ทำและแก้ปัญหาอย่างดีที่สุด รัฐบาลแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนไม่ได้ทำฉาบฉวย
แล้วก็บอกว่าวันนี้เอากำลังใจเอาใจเอาความห่วงใยมาฝากทุกคน
ขอให้ทุกคนรู้ไว้ว่ารัฐบาลมีความเป็นห่วงและพร้อมเร่งให้ความช่วยเหลือนะครับ
นายกพูดเพิ่มเติมด้วยบอกว่าชาวอ่างทองแบกรับความทุกข์ของเฉพาะพื้นที่ตัวเองก็คือชาวอ่างทอง
แต่ผมในฐานะรัฐบาลแบกทุกข์ของชาวบ้านในหลายพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมเหมือนกัน อืมนะครับ
อกจากนี้ยังพูดเหมือนหยอกติดตลกหน่อยหนึ่งนะครับ
บอกว่ามาครั้งนี้ไม่ได้มาหาเสียงลงพื้นที่ไม่ได้มาหาเสียง
แต่ถ้าใครจะให้ก็ไม่ว่ากันแต่ไม่ใช่เวลานี้นะฮะ

จากไปที่ทางอำเภอป่าโมกแล้วนะครับ
ก็เดินทางไปที่ เทศบาลบางจักรเพื่อเยี่ยมเยี่ยมประชาชน
อดีตสสพักชาติไทยพัฒนาแล้วก็ประชาชนมาต้อน
บอกว่ายืนยันจะดูแลประชาชนอย่างดีที่สุดในสองหลัก
คือความเท่าเทียมและความเป็นธรรม
แล้วก็นี่แหละครับพูดกับประชาชนอย่างใกล้ชิด

ไม่ได้มาทำให้คนรักแต่ต้องการมาทำงาน
และมาแก้ไขปัญหาจะพยายามทำให้ได้มากที่สุด

แต่รัฐบาลนี้ยืนยันว่าจะทำให้ทุกกลุ่มสร้างภูมิคุ้มกันที่ดี
ไม่ให้ใครมาชักจูงจนทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับ
แต่ว่านายมตรีก็ขอบคุณสำหรับนักการเมือง
ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนในช่วงที่เกิดสถานการณ์อุทธกภัยด้วยนะครับ
คู่ไปกับการให้ความช่วยเหลือของรัฐบาล
แม้ว่าจะยังไม่ได้ปลดล็อกให้จัดกิจกรรมทางการเมือง

ใช่นะครับนี่ก็เป็นการตรวจเยี่ยม
ส่วนวันนี้นายยกรัฐมนตรีหลังประชุมคอรมอลนะฮะ

ตอนแปดโมงครึ่งปกติเริ่มเก้าโมง
หลังประชุมคอรมอก็จะเดินทางไปที่ขอนแก่นนะครับ